เขาไปเจอกับเจ้างูตัวนี้แต่งูตัวนี้ลักษณะมีหง่อนคล้ายกับเสียญพญานาคค่ะ
โอ้
คุณมีหง่อนขึ้นไปจริง
คุณเคยเห็นงูหมีหง่อนไหม

งูมันหงอนมันก็ต้องไปหงอมัน
งองูอะ

ว่าลักษณะคล้ายกับพญานาคสาวเจ้าของคลิปเนี่ย
เธอบอกว่าเธอไปไหว้พญานาคที่เกาะคำชโนธที่จังหวัดอุดรธานีเลย
บุกไปเลยแล้วระหว่างที่เธอนั่งพักอยู่
สายตาของเธอเหลือไปเห็นงูตัวหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าดูไม่เหมือนงูปกติทั่วไปเพราะว่าตัวมันเขียวสดอยู่แล้วนะ
ก็คืองูเขียวแหละแต่ที่หัวของมันมีหง่อนแหลมจะงอยขึ้นไปข้างบนอะ
เหมือนเซียนพญานาคสาวคนนี้เขาเลยคิดว่า
อาจจะเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้นะ
หลังจากที่พบงูตัวนี้อาจจะนำพาซึ่งความโชคดีก็ได้
จากเหตุการณ์นี้ทีมงานตลอดข่าวของเราไปหาข้อมูลว่า
เอ๊ะงูอะไรเอ่ยทำไมมีหงอนบนหัว

เราก็ได้พบกับงูที่มีชื่อว่า
ฮะเดี๋ยวนะไปว่างูมันทำไม

ตอนแรกก็คิดถึงงูแต่พูดไปพูดมาเหมือนว่าตัวเอง

ตัวนี้งูชนิดนี้จะมีผิวเป็นสีเขียว
ตัวสีเขียวและจะมีหง่อนบนหัวจริง
แล้วก็ไม่ได้อันตรายเพราะว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษ
นะคะจริงก็ไปหาข้อมูลมาหลายคนอาจจะเห็นแบบนี้
คิดว่าเป็นงูเขียวแล้วทำไมมีหง่อนหรือเปล่า

จริงที่เกาะคำชโนธเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่

ก็ไม่แปลกที่จะเจองูได้บ้างในพื้นที่ของเขานะคะ

เอามาให้ดูกันแล้วก็ให้ข้อมูลเล็กน้อย
ว่างูชนิดนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณป๊อปปี้สี่สิบเอ็ดนะคะ

เออต่อไปจะได้จำชื่อนี้ไว้เนอะ
ค่ะแต่ต่อไปจะไม่ต้องรู้สึกว่ามันประหลาดอะไรยังไง ตีไหล่ทำไม

แต่คุณสดิดสดิ้งขึ้นทุกวันนะฮะ